รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มุยมุยปาลีปาลีปาลัดตาโอลาปนอกระโดบอยเลล่า

ท่านจะได้เจอเนื้อคู่

ใช่เลย

โหยบ้าเอ้ย

ขับรถไปด้วยแชทไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย
แหมต้องระวังตัวเยอะๆนะครับ

เฟียฟอยฟอยเฟียแหมชื่อเรานี่คล้องจองกันเลยนะครับ
หายากนะครับคนชื่อเล่นฟอร์ฟันนำหน้าเนี่ย

ลูกผู้ชายก็เลอะเทอะเปื้อนแบบนี้เป็นธรรมดาแหละครับ

โหมาเดินซอยนี้คนเดียวเปลี่ยวๆอันตรายนะครับ

แฟนไม่มีเสร็จฟรอย

ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่

เดี๋ยวเราหาอะไรมาทานเป็นการขอบคุณอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าว่าติดธุระอะไรหรือเปล่า

ว่างสิทำไมจะไม่ว่างล่ะ

งั้นเดี๋ยว วันนี้เจอกัน

อ้าว

หนูเหรอคะ?
ไม่ใช่ ปู่หมายถึงวิญญาณที่ตามหนูอยู่เนี่ย
โทษแต่หนูมีผัวมาแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ

แต่ว่าเขาถูกรถชนตายไปแล้วนะคะ
หรือว่า พ่อปู่เห็นวิญญาณเขา

อะไรอะคะ?

พ่อปู่เอามาถ่ายรูปหนูเหรอคะ?
ใช่แล้ว นี่เลนส์มันเนี่ย
ทำได้ขี้ตาหมาร้อยแปด

เนี่ยมันพ่อของชัตเตอร์

หนึ่ง สอง สาม
ไม่รู้
บ
อีก

มองทำไม

ทำไม มึง นี่ เอาไข่ กินเหรอ นี่ นี่ นี่ เฮ้อเปรตเอ้ย
กูบอกเลยนะพ่อมึงเดี๋ยวนี้นะฝีมืออ่อนว่ะแม่
ไม่ได้เรื่องกูบอกตรงนะกระจอกนี่
แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาแม่นมากเลยนะเว้ย เออ
แค่นี้แค่นี้ไม่โดน

จะอะไรล่ะก็ไข่ก็ไข่พ่อมึงนั่นแหละปามา
ไม่ใช่แค่หลังนี่ต้นต้นคอกูนี่
ต้นต้นคอกูยังมีเปลือกไข่อยู่เลย

นี่ กูเจ็บหลังไปหมดแล้วเนี่ยไอ้บัง
โอ้ยมึงดูกูนี่โอ้ย

อะ นี่ มึงไม่เชื่อกูเหรอ?
ถ้ามึงไม่เชื่อกูเนี่ยนะ มึงออกไปดูข้างนอกเลย

โอ้โห วันนี้เนี่ยดวงกูเนี่ยพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดจริง ๆ เลยว่ะ
โอ้โห นี่ถ้าวันนี้กูกลับมาสายแบบมึงนะ
กูได้ซีนนี้ไปละ
โทษทีนะเว้ย ไอ้หยวกกล้วย น้องเขาเกิดมาเพื่อกูว่ะ

นี่ ให้กูได้บ้างเถอะ กูเห็นพวกมึงได้มาเป็นร้อยแล้ว กูยังไม่เห็นบ่นเลย
แล้วมึงแน่ใจเหรอวะว่าน้องเขาไม่มีแฟนอะ สวยๆสดๆตอนนี้มันยังมีอยู่เหรอวะ
ก็กูบอกแล้วไงว่าน้องเขาเกิดมาเพื่อกู

มันแปลกยังไงวะ ก็น้องเขาประทับใจกูไง

นั่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่เนี่ย

กูสมควรแล้วที่จะได้ไปกับน้องเขาไม่เหมือน
พวกมึงไง ต้องจ่ายต้องเปย์ให้ผู้หญิง กูเนี่ย เอาชีวิตเข้าแลกเว้ย
สมควรแล้วที่ได้ของดี

ชักอยากดูมั่งแล้ว มา

มันอยู่ที่เท้ามีเหยียบเบรก

เสร็จแล้วมีผู้หญิงคนนึงน่ารักมาก
แต่ว่า น่ารักน้อยกว่าเฟียนิดนึง
ยื่นดอกไม้มาให้เรา เสร็จแล้วเราก็รับมา
แล้วเขาบอกว่า พี่คะ ยี่สิบบาทครับพี่
โถขายดอกไม้โอ้โห เราก็หลงเชื่อ

เลยอะ

แต่จริงๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าเราอะ

แต่จะมีสักคนไหมนะที่รู้ว่า
ในจิตใจของฟอยมันเหงาแค่ไหน

มุกประจำตัวมึงเนี่ย

ก็นิดหน่อยอะจ้ะแต่ไม่เป็นไรหรอก

เอ่อถ้ายุงกัดแบบเนี้ย

มุกยุงกัดให้สาวชวนขึ้นห้อง

มัน มันมันมันจะดีเหรอแล้ว

แต่ว่าเราเราเป็นผู้ชายที่เฟียเพิ่งรู้จักนะ

ยุงเริ่มเยอะแล้วอะยุงชุมมากเลยแถวเนี้ย

อะเขาจะขึ้นห้องกันแล้ว

ก็กลับสิครับถามได้

ทีจ้ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บให้เองแล้วกันเนาะ

โอ้แยมโร

เฮ้ย

เอาเขาได้จ้ะ

มาได้ไงวะ

ไปค่ะฟอย

อะค่ะ
อย ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

เพื่อเถอะ

อย่ามีโปรดติดตามตอนต่อไป
สู่ที่ที่ที่จะเรียก
เมื่อที่เหลือ
ช่วงที่จะเรียก

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
เป็นแฟนเรา
นะปอย ไม่ต้องถามแล้ว

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
เป็น
อะไรเหรอฟอย อ๋อ เปล่า
จะไม่มีอะไร
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง
แม่จ๋าพี่พันอย่า

พอดี

เฟียพาเขามาเอง
แตงแตงแฟนเบียร์
นะ ผมผมไม่เกี่ยว

ชื่อฟอยแต่ไม่ใช่แฟง

อยนะเว้ย ป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหน
เลยก็ไม่รู้ เสียดายว่ะ

กู ไม่น่าไปโดนมือใหม่ไอ้ฟอยเลย โอ้โห มึง

นี่วะ กูกลัวว่าเวลาสาวพา

ไห้กลับมาดิ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ นั่น

มึงโดนสาวถีบตกเตียงมาใช่ไหม
มึงโดนอะไรของมึงวะ กูไม่อยาก
เชื่อนะเว้ย ตามมันเนี่ยโปนให้

ยโอ้ยเบาๆดิไอ้บอส
มึงจะให้กูทาไหม ขอโทษจ้ะ โอ้โห
โอ้เยอะเหมือนกันว่ะ

แจ้งความกลับหรอกว่าไอ้ฟอยอะไปย่อง
ขึ้นห้องแฟนเขา เออก็จริงของ
มึงไหวบอส ไม่อยาก

ไม่รู้ว่าแฟนเขาจะมา ป่าน

มึง Udahมึง.

เฟียแล้ว กูก็ว่างั้นอะ
เออ

โอ้
อะไรวะเนี่ย
เป็นไง เด็ดโคตรเด็ด เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฟอย

เฟียไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเลยอะ

นี่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนกันไม่ได้ใช่ไหม
เฟย์มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ได้นี่

ต้องช่วยเปียนะป๊าต้องไม่ทิ้งเปียนะ

อย่าทำแบบนี้เลย เดี๋ยวฟอยมันจะซวยเอา
เปียก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ

พี่ เฟียสรู้ว่าพูดไปยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องจริงจริงนะฟอย

แต่ว่าพวกเราเจอเรื่องแบบนี้จนไม่อยากเจอแล้วแหละ

เคยมีแฟนเก่าชื่อพี่แฟรงค์

แล้วหลังจากนั้นอะนะพอเฟียจะคบใครใหม่อะ
วิญญาณพี่แฟรงก์ก็คอยตามมาหลอกมาหลอนตลอดอะ
ไม่ว่าโน้ทนานอยู่ในไม่ดี
อาศัยก็จะรู้ที่รัฐของพ่อแซม
คิดว่าเห้ยตายแล้ว

เฟี่ร์งทอขอต้องเข้าข้น
เจ้าแย้งพวกเขา

สิ่งบรรณากไดร์

พี่แสงอย่าพี่แสง

ย
เฮ้ยฟอยกูว่าไม่ใช่หลอกหลอนแล้วว่ะ

แต่เฟียอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อะฟอย
แต่วิญญาณพี่แฟรงค์ไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักทีอะ
ปอยต้องช่วยเฟียนะปอยอย่าทิ้งเฟียนะ
สัญญาสิ ขอร้องอะ ฉันเป็นพ่อมดเพียงตัวเล็กไป
ก็เป็นแบบนี้ละปู่ เห็นไหมล่ะ เพราะไอ้ผีมันไม่ไปผุดไปเกิดเนี่ยมันหวงเมียมัน
แล้วนี่ปู่พอจะมีของขลังอะไรช่วยฟอยไหมอะ
เอ้ามีสิวะ นี่ เป็นไง ฮะ ขอบคุณนะปู่
ไอ้ ให้ถือไว้ ฝากไว้ ของเยอะของเยอะ มันต้องอันนี้
ใช่นี่เลยเหรอโหหนูว่ามันหายากนะ โอ้ย โอ้โห อะ

ยอดเลยปู่ขอบคุณมากนะครับ ฝากไว้ มันเยอะ มันต้องอันนี้
เว้ย นี่ ไหนวะ อะไรอะปู่ นี่ เป็นไง เอ๊ จะฝากถืออีกอะดิ
นี่แหละของมึง เองเอาไปเลย เป็นมีดหมอ ฮะ
อุ๊ยทำไมมันจิ๋วขนาดเนี้ย ไอ้ฟอยกูดูไป
กูว่ามึงนี่ไม่ได้เรื่องตั้งแต่แรกแล้ว นี่นะถ้าเป็นกูนะ
ถ้าเกิดกูรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขามีไอ้ผีผัวเก่ามันคอยตามประกบอย่างนี้นะ
นั่นปังนะเว้ย แต่ถ้าป๋องแล้วก็ไอ้ฟลอย กูบอกเลยนะเว้ย
ว่ากูจะนัดมาแบบแมนๆกับมันเลย แล้วบอกเลยว่าเขา
ทั้งอาป๋องและอาปังนี่สุดยอดเลยอะ นิดหน่อย

งั้นไปคุยกับผีให้หน่อยจะได้ไม่ต้องใช้กำลัง
กูไม่ว่างว่ะ เออกูก็ไม่ว่าง

ไอ้สองคนเนี่ยมันดีแต่ปาก
ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปได้เลยนะคะ
ปอย ช่วยเปียด้วยนะ
นี่มันใช่เรื่องของกูไหมเนี่ย โอ้ย

ช่วยเพื่อนนะ นานๆเพื่อนจะได้มีเมียสักทีนึงไง

โอ้โห ผู้หญิงมีทั้งโลก จะจีบเมียผี
เฮ้ยเอานะมึงช่วยเพื่อนหน่อย

เออนะกูอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย
ถ้าพวกมึงเป็นอะไรก็ร้องดังๆแล้วกัน

โอ้โหกูกลัวจะตายก่อนร้องอะดิ
โอ้โหมึงก็อีกคนนึงพูดไปเรื่อย
เอานะ ไปหยวก เอานะไปไป มึงอยู่นี่นะ
ห้ามไปไหน มึงรอตรงนี้ โอเค
มึงห้ามไปได้มึงรอตรงนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฟี

ไม่งั้นพี่แฟรงค์ไม่ออกมาแน่

ไม่เอาให้
โอ้โหมึงโอ้โหโอ้โห
เต๋ง
อ
อัลติด

เอ่อ
นี่ เฟียจ๋าสงสัยว่าพี่แฟนของเฟียเขาจะไปเกิดใหม่แล้วมั้ง
ไม่หรอกฟอยเชื่อเฟยสิยังไงเขาก็ต้องมา
หรือว่า ผีเห็นเรามาเยอะวะเลยไม่กล้า
ไม่จริงอะ เฟียเคยพาผู้ชายมาที่ห้องห้าคน ก็ยังเห็นตามมากระทืบกระเจิงกันหมดเลย

อะไรอะจ้าตกใจหมดเลยอะนึกอะไรออก
พี่แฟรงค์อะเขาจะโผล่มาตอนที่ผู้ชายที่มาหาเฟีย กำลังถอดเสื้อ

เพราะงั้นน่ะ ปอยกับหยวกก็ต้องถอดเสื้อเพื่อจะให้เหมือนมีอะไรกันไง
จะได้สมจริง รับรองมาแน่

ถอดก็ถอดวะ

วันที่๒๒นหนึ่ง

อย่างนี้๒วันก็แล้ว

กินที่รูป

คนที่รูป

ปึ๊บ เฮ้ยหลบไป
สงคัง

วันนี้ยิงยิงยิง

เชี่ย มึงเกือบไปแล้ว
แต่เหลือเจ็ดเองวะ

ทำไมป่านนี้ยังไม่โผล่มาอีกเนี่ย
มันต้องกลับไปที่นี่
มันต้องกลับไปที่นี่

มันนักมวยวะตบหน้าอย่างเงี้ยฮะ อืม โอ้ยพี่ครับผมมาดีผมก็เจรจา ช่วยด้วย โดน

มีด มีดกูอยู่ไหนอะมีด
ในมือมึงอะ

โอ๊ยพอแล้วครับ

ครับ

ช่วย
ไอ้ปอ ช่วย
มีดอยู่ไหนวะ
เจ้าพวกมันแม่เอ้า
Chết một não.
เจ้าพวกมันแม่เอ้า
เจ้าพวกมันแม่เอ้า
ยั่ว นี่
รอให้กูตายก่อนแล้วค่อยมาวะ คือตะกี้กูลงไปข้างล่างมาเว้ย

ทีนี้เนี่ย โอ้ยมึงจะเล่ากูฟังทำไมกูไม่

เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องร้างนะเว้ย

แล้วก็แบบห้องนี้ปิดตายมานานแล้วอะ

กูจะถีบมึงเลย เอาเอาไปไปไปไป

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายที่หอพักนักศึกษา

พบศพนอนตายอยู่หน้าห้อง
คาดว่าเกิดจากการดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำ
ตรวจสอบทราบชื่อว่านายแฟรงค์

แสดงว่าพี่แฟรงค์ของน้องเฟีย

ซึ่งอยู่ในสภาพหน้าเละจนระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร

จ้าเฟีย

ทำไมพี่แฟรงค์ยังไม่มาอีกนะ
ปกติแบบนี้ต้องมารถเข็น
พี่ปอ

ไม่เอาเว้ยไม่อยากเป็นแล้ว
ต้องเป็นของแฟรงค์คนเดียว ไปเลย เดียต้องเป็นของแฟรงค์คนเดียว
เมียต้องเป็นของแฟรงค์คนเดียว ไม่ปล่อยสิ
เฮียต้องเป็นของแฟรงค์คนเดียว
รีบไปบอกปู่ดมให้ช่วยจัดการไอ้ผีบ้า
นั่น ผีตนนั้นน่ะมันอาฆาตแค้นมาก ดวงมื
ถึงคาดแล้ว
จะวุ่นจะวายให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวกลัว
ให้เธอรีบมาหาเลยอะทำเป็นลีลาบอกแล้วที่ยัง
จะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาด
แกล้งเธอไม่บายใจ

จะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน
อย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้